ไปดูเรื่องนี้บ้างดีกว่าคุณผู้ชมช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
บางทีเราออกไปไหนมาไหนก็อาจจะเปียกนะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมให้ดี
ถ้าไม่มีร่มเนี่ยก็ต้องวิ่งไปซื้อหรือไปหามา
ถ้าไม่มีก็ต้องไปขอยืมใครก็มาแล้วกันนะคะ
แต่ระวังนะคุณผู้ชมอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้โฮ

เห็นแล้วหนักจิตหนักใจจริง
คือดูเหมือนว่าคุณพี่เนี่ยจะมาซื้อของที่อยู่ตรงข้ามบ้านหลังที่ไปยืมร่มมานั่นแหละ
คืออีกนิดเดียวจะถึงร้านเขาแล้วไง

เดี๋ยวต้องกางร่มนิดนึงเดี๋ยวเปียกฝน

ถ้าเปียกฝนนิดหน่อยมันก็อาจจะเกิดให้การเป็นหวัดเกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพกันไป

รีบกลับมาล้างหน้าอาบน้ำสระผม

จะได้ป้องกันจากเชื้อโรคด้วยนะ คุณชนะพกร่มน่ารักมากเลยลายหมี ก็ผมเป็นคนน่ารักผมมีสไตล์ผมชอบอะไรที่มันน่ารัก ดูดิเป็นผู้ชายพกร่มลายหมีน่ารัก
คุมะผมชอบมาก สีชมพูไหมคะ